โอ้โหเรื่องราวบนท้องถนนเนี่ยมันมีหลายลักษณะนะคะ

เหตุการณ์นี้เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานเราตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์ที่ปัตตานีที่มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
คนขี่กับคนซ้อนเป็นผู้หญิงมากันสองคน
แล้วก็เขากำลังจะเบี่ยงจากเลนซ้ายไปเลนขวาเพื่อที่จะกลับรถ
แต่มีรถกระบะขับมาเร็วแล้วก็พุ่งไปชนเลยนะคะ

ผู้หญิงอีกคนนึงไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะแล้วลากไปประมาณสักห้าสิบเมตร
แต่โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตแต่คนที่ติดใต้ท้องรถเนี่ย

แต่ประเด็นก็คือคนขับรถกระบะนี่นะคะเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อย

แต่คนขับรถกระบะเขาบอกว่าก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
เปลี่ยนเลนกระทันหันตัดหน้าเขา

แต่จากภาพตั้งแต่ช่วงต้นคลิปค่ะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าก็รถกระบะเหมือนกับขับเบียดแซงแข่งกันกับรถอีกคันหนึ่งอยู่หรือเปล่า

ก็เลยขับมาเร็วจนเบรกไม่ทันกัน

ลักษณะแบบนี้ตกลงแล้วจะบอกว่าใครผิดใครถูกกันดี
แล้วคันดำคันหลังที่จี้ตูดเขา
นะก็ไปเลยใช่ไหมใช่เนี่ยจังหวะเนี้ยนี่ค่ะพยายามบี้กันคือคนขับกระบะก็บอกว่าเอาก็
มองว่าลักษณะแบบนี้เป็นประมาทร่วมนะคะ นางสาวนุสรีนิอาลีอายุยี่สิบปี
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมากับนางสาวนุระฮาฟีซาลาเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เขาจะไปทำงานกันนะคะครับก็จังหวะตามภาพในกล้องวงจรปิด
เลนซ้ายเขาก็เปลี่ยนเลนไปเลนขวาเพื่อที่จะกลับรถนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย สี่สิบสอง เพชรเกษม อำเภอเมืองปัตตานี แล้วรถกระบะมาพุ่งชน
คือทั้งคู่เนี่ยค่ะบาดเจ็บนางสาวนุสรีปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงอยู่โรงพยาบาลปัตตานีแต่ว่านางสาวนุระฮาฟีซาคนนี้สาหัส
เพราะว่าไปติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็โดนลากไปด้วยนะคะ
ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
นางสาวมาติเกาะลาเตะน้าของนุระฮาฟิซาคนซ้อนนะคะ
บอกว่าหลานเนี่ยมีแผลที่แขนซ้าย แล้วก็ต้องตัดนิ้วนางและนิ้วก้อยออก
คือต้องตัดนิ้วทิ้งอะนะคะหน้าบวมขยับตัวไม่ได้
คู่กรณีก็มาเยี่ยมแล้วนะคะน้าก็เลยบอกว่าอยากให้รับผิดชอบหน่อย
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะกลายเป็นว่าหลานสาวกลายเป็นคนพิการ
ได้ทำงานได้สองวันสภาพจิตใจแย่มาก
ที่มารู้ว่าตัวเองต้องโดนตัดนิ้วไปด้วย
นายอับดุลคอลิกแวร์มิงอายุห้าสิบสี่ปีคนขับรถกระบะคู่กรณีบอกว่า
ก็รถจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนตัดหน้ากระชันชิดจริง
เขาก็เลยหลบไม่ทันจริงจริงแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าต้นคลิป
มันเหมือนกับว่ารถกระบะมีการขับแข่งกันปาดกันมากับรถอีกคันนึงอะค่ะ
นายอับดุลคอลิกคนขับรถกระบะคู่กรณีบอกว่า
เขาไม่ได้แข่งกันมาไม่ได้ปาดกันมากับรถคันอื่นนะ
แต่รถอีกคันจี้หลังเขา

เขาไม่ได้แข่งแต่อีกคันไปจี้หลังเขา
แล้วเขาก็พยายามจะหลบรถคันข้างหลังที่ไปจี้หลังเขา
แต่จังหวะนั้นจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนตัดหน้าเขาพอดี

แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ช่วยเหลือคนเจ็บ
ทั้งคู่ค่ะผู้หญิงทั้งสองคนคนละ ห้าพัน บาทเป็นการช่วยในเบื้องต้น
แต่ถ้าญาติของคนเจ็บจะขอมากกว่านี้
ตัวนายอับดุลคอลิกคนขับรถกระบะคู่กรณีบอกว่า

เขาก็บอกก็ขอความเห็นใจฝั่งเขาด้วย
ก็ต้องไปถามตำรวจว่าแบบนี้จะยังไง
ตำรวจบอกว่าดูคลิปวิดีโอเบื้องต้นแล้วนะคะ
ในส่วนของคู่กรณีก็คือคนขับรถกระบะ
และในส่วนของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยค่ะ

ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการขับขี่ประมาทร่วมกัน
แต่ก็ต้องมีการสอบสวนจากพยาน
แล้วก็ต้องไปดูสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังเร่งให้พนักงานสอบสวน
สรุปว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูก
จะมีรถคันอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหม
ก็คือตามคลิปในช่วงต้นที่มีการไปจี้ท้ายกันเนี่ย

ก็ต้องตามตัวคนขับกระบะอีกคันมาสอบสวนด้วย

จะต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยไหม

จะบอกว่าขับมาโดยที่คุณไม่ได้แข่งกันเลย

จริง นะส่วนอีกคันนึงเขาจะกระชั้นชิดหรือเปล่า

แต่บางคนก็บอกว่าท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกว่า

คุณผู้ชมส่งข้อความมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

เป็นความผิดของจักรยานยนต์ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้
แต่ในขณะนี้คนซ้อนท้ายจักรยานยนต์เนี่ย